ช่วงนี้ขีดเส้นใต้เรื่องอื่นไม่ได้หรอกครับ
ก็ต้องเป็นเรื่องการโหวตเลือกนายกเพราะวันที่สิบสามนี้แล้ว
ไปไหนมีแต่คนถามพิธาจะได้เป็นนายกไหม
ถ้าพิธาไม่ได้เป็นใครจะได้เป็นนายก
แปดพรรคจะตั้งรัฐบาลได้ไหม
รัฐบาลจะออกมาเป็นขั้วเก่า หรือเปล่า
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยอยากรู้
เมื่อวานเนี่ยได้ฉายภาพ ให้เห็นว่า ฉากทัศน์จากนี้ไปจะเป็นยังไง
การเลือกก๊อกที่หนึ่งก๊อกสองก๊อกสามจะเป็นยังไง
แต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ย ที่มันมีเรื่องหวาดเสียวเพิ่มเติมขึ้นมา
หวาดเสียวสำหรับแปดพรรคเพราะว่า มีหัวข่าวว่า
รอทสชรวมไทยสร้างชาติ เล็งจะส่งแคนดิเดตสู้นายก
ข่าวนี้มาจากคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
คุณชัยวุฒิบอกว่า โดยหลักการเนี่ย
พรรคร่วมรัฐบาลเดิมจะส่งแข่งหรือไม่ จะส่งใครนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่พอถามว่าจะส่งหรือไม่ส่งเนี่ยอยู่ตรงไหน
บอกว่าเดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีนึง นี่กักไว้อย่างนี้
แบะท่าออกมา ว่าพรรค ร่วมรัฐบาลเดิม อาจจะส่งแข่งนายก
คุณธนกรวังบุญคงชนะก็บอกว่าที่ผ่านมา การเลือกนายก
ก็มีพรรคการเมือง โหวตแข่ง ก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้า ถ้าถ้าย้อนไปก็ต้องมี คู่แข่งทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็
รวมไทยสร้างชาติจะ ทำ อย่างนั้น แต่คำถามก็ คือว่า ก็ ไม่แน่ครับผมว่าต้องไปดูนะฮะว่า ว่ากก ทาง
จะลงไปโหวตแข่ง รอบไหน ตอนไหน นัยยะทางการเมืองมันอยู่ตรงนี้
ถ้าสมมุติว่า ครั้งที่หนึ่ง โหวตเลือกคุณพิธา คนเดียว
ไม่มีส่งแข่ง แล้วเลือกกันแล้วเลือกกันอีก
เลือกกันอีกเลือกกันแล้วก็ได้ไม่ถึงสามร้อย
เพราะสวลงให้ไม่ถึง
แล้ว พรรคทางฝ่ายรัฐบาลเดิมจะส่งนายกไปสู้ตรงนั้น
เอ้าก็ยังพอยัง พอทำใจ ได้ ว่าเอาละ สู้กันขอเสนอนาย มูฮัมหมัด อมทา
หรือ อีกก๊อก หนึ่ง ผู้แทนราษฎรจำนวนผู้รับรองครับ ถ้าพรรคก้าวไกลส่งคุณพิธา
แปดพรรคโหวตยังไงก็ได้สามร้อยสิบสองสวโหวตให้ยังไงก็ไม่ได้
ก็ตกลงกันว่าสลับหน้าชน เอาแคน ดิเดตของเพื่อ ไทยส่ง ไปโหวต ไหม ผมภากรปัญญา ครับส สบัญชีรายชื่อพรรคก้าว
จะเป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ้งอิง
ถ้าโหวตแล้วโหวตอีกโหวตแล้วโหวตอีก
สว ก็ลงคะแนนให้ เหมือนเดิมกับที่ลงให้พรรคก้าวไกล อ๋อ อืม
คือไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ถ้าเป็นช่วงจังหวะอย่างนั้นเนี่ย
แล้วรวมไทยสร้างชาติ ส่งชื่อ โหวตสู้เป็นนายก ทางจิต
สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อวานว่า
ถ้ารัฐบาลเดิมมัดแน่นกันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
บวกกับสวลงให้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงกลายเป็นสามร้อย
เกินครึ่งของสองสภา ได้เป็นนายกทันที
เป็นนายกแล้วยังไงต่อหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงบริหารไม่ได้
นั่นเขาเรียกว่าไปตายเอาดาบหน้า
แต่ขอให้มีตำแหน่งนายกเอาไว้ก่อน
ภาษาชาวบ้านก็คือเอาตำแหน่งนายกไว้ในมือก่อน
แล้วเคาะกะลากันทีหลัง ว่าใครจะเข้ามา ก็จะได้เป็นรัฐบาลได้เป็นรัฐมนตรี
ซึ่ง ก็จะไปหามาจากไหน
สสก็มีอยู่เท่านั้นฝากโน้นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดฝากนี้สามร้อย
ก็แปลว่าถ้ามันจะเป็นไปได้ที่จะเป็นเสียงข้างมากขึ้นมาได้
ก็ต้องมาล้วงออกไปจากฝั่งร้อยแปดสิบแปด สามร้อยสิบสองนี่แหละ
ตรงนี้มันจะเกิดปัญหา ความวุ่นวายสับสนเกิดขึ้น
ที่โบราณบอกว่าไฟไหม้สำเพ็งก็อย่างนี้แหละ
คือจะเกิดความสับสนเกิดขึ้น
ฉะนั้น ยังนึกไม่ออกว่า ถ้าหวยมันออกรูปนี้
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทย
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมือง
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะนำไปสู่อะไร
นำไปสู่สถานการณ์แบบไหน
สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด
มันก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

นี้ไหม อะไรล่ะที่จะเกิดตามมา
หายนะทางเศรษฐกิจนี่จะเป็นด่านแรกเลย
ผู้นำทางเศรษฐกิจหลายคน ไม่ว่าจะภาคสภาอุตสาหกรรม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาพูดตรงกันหมด
ถ้ามันเกิดความวุ่นวายสับสนขึ้นมาอีกทีหนึ่งคราวนี้
หรือทำให้เลือกนายกช้าออกไปเนี่ย
มันจะเกิดหายนะกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
มันจะกูไม่กลับ มันจะกูไม่กลับ
นักธุรกิจคนหนึ่งบอกผมว่า
ถ้าการได้รัฐบาลมา ไม่โปร่งใส

ผลประโยชน์ทางการค้า มันก็จะร่อแร่
แล้วที่ตามมา ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า
เราไม่อยากเห็นภาพ ของคนลนบนท้องถนน

แต่ว่าสถานการณ์ถ้ามันนำไปสู่จุดนั้น

มันจะเกิดความสับสนวุ่นวาย
นี่คือสิ่งที่ภาคธุรกิจเขากลัวที่สุด

ผมเจอนักธุรกิจสำคัญหลายคนหลายคน
เขาก็พูดกันเรื่องนี้
เขาขอสองข้อเท่านั้นล่ะ

เป็นไปด้วยความโปร่งใส
เป็นไปตามคันลองที่มันควรจะเป็น
แล้วก็สาม อย่าให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในแผ่นดินนี้อีก
เพราะถ้าเกิดขึ้นมาอีกทีนึง
ความบอบช้ำทางเศรษฐกิจที่เจอกันมารอบก่อน
บวกกับความบอบช้ำทางเศรษฐกิจ ที่เจอกันตอนโควิด
เรื่องที่ผ่านมานี่ก็หนักอยู่แล้วนะ
ถ้ามันเกิดความวุ่นวายสับสนในบ้านเมือง

อันผลจากเรื่องการเมือง

ความเดือดร้อนของประชาชนอันเนื่องมาจากเศรษฐกิจ
ถดถอย หรือเศรษฐกิจย่ำแย่จะยิ่งเดือดร้อนหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้น นี่คือเรื่องที่ภาคการเมืองต้องคิดแล้วครับ
ภาคประชาชนภาคธุรกิจ ภาคอื่นๆเขาคิดเหมือนกันหมด
แต่ถ้า ภาคประชาภาคการเมืองไม่คิด
แล้วคิดแต่จะ แสวงหาอำนาจไว้ในมือ

แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นยุ่งแน่นอนครับ
ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้แปลว่ามันจะเลวร้ายไปอย่างที่ผมว่าทั้งหมด
แต่มันน่าห่วง ดีหน่อยตรงที่ว่าสายสายที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ฟังคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ เลขาธิการของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เขายืนยันว่าที่มีข่าวว่า พรรครวมไทยสร้างชาติ จะส่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ขึ้นประกบ
เขาบอกว่าเขาไม่คิด ไม่เอาไม่ใช่
เอ้านี่ก็ดีขึ้นมาอีกปลอหนึ่ง
แต่ว่า แล้วรายอื่นล่ะ คนอื่นล่ะ จะโผล่พรวดพลาดขึ้นมาไหม
ฉะนั้นปัจจัยสำคัญที่สุดมาจนถึงวันนี้
ก็พูดแล้วพูดอีกว่า ตัวแปรสำคัญอยู่ที่สวครับ
ท่านจะต้องการให้บ้านเมืองเดินไปทางไหน
เป็นช่วงเวลาที่ตัดสินใจได้ครับ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้